ถึงแม้ว่าเราจะเลยช่วงของเทศกาลวันหยุดเลยช่วงของเจ็ดวันอันตรายมาแล้ว
แต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุเขาไม่สนใจเทศกาลจริงนะ
อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ
เพราะฉะนั้นเช้าวันนี้ก็ยังคงต้องรวบรวมให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่า
อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรบ้างเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ประมาทนะคะ

เป็นเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยเหลือแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจ
ชายวัยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ที่นอนหมดสติอยู่บนพื้นถนน
มีบาดแผลแตกที่ศีรษะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
ก็ฟื้นขึ้นมาได้แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลชนบุรี

ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ล้มพังเสียหาย
มีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ด้วยก็มีรอยถูกชนช่วงล้อหน้าซ้ายนะคะ
เหตุการณ์เกิดบนถนนวชิรปราการช่วงแยกร้านห้างทองมนตรี
ที่ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรี
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยหญิงสาวเจ้าของรถกระบะ
เขาบอกว่ากำลังไปหาแม่ที่ตลาดใหม่ค่ะ

อยู่ผู้บาดเจ็บขี่รถพุ่งมาชนค่ะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ตั้งข้อหาหญิงสาวเจ้าของรถกระบะแต่อย่างใด
เพราะว่าเธอก็ยืนรอให้การอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เดี๋ยวต้องรอสอบสวนผู้บาดเจ็บก่อน
แล้วก็จะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงด้วย
เพื่อที่จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์

จากผู้ชายที่ชื่อว่าแป๊ะชัยเสน
แล้วก็มีการแชร์ต่อกันในเฟซบุ๊ก
เป็นรถตู้สายอุดรธานีขอนแก่นค่ะ
ไม่ยอมหยุดตรงสัญญาณไฟแดงที่สี่แยกบายพาสบ้านจันทร์
เขตเทศบาลนครอุดรธานี

เลี้ยวซ้ายออกไปทางสี่แยกบายพาสสกลนคร

แล้วก็เลี้ยวขวาตัดช่องทางถนนมุ่งหน้าไปด้านซ้าย
ตัดหน้ารถยนต์ที่จะตรงไปทางแยกบายพาสหนองบัวลำพู

จุดนี้เป็นถนนกว้างห้าเลนคุณผู้ชม
รถตู้คันนี้เลี้ยวตัดข้ามถนน สองสามเลนเลยอะคือตัดข้ามมาเลยอะนะคะ
เพื่อจะเลี้ยวซ้ายขึ้นถนนมิตรภาพไปจังหวัดขอนแก่น
คือไม่อยากจะรอติดสัญญาณไฟแดงก็เลยลักไก่ปาดมาแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เรียกคนขับรถตู้คันนี้ไปเปรียบเทียบปรับแล้วนะคะ

พักใบอนุญาตขับรถอีกสิบห้าวัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องใช้คำว่าเป็นความมักง่ายของตัวคนขับรถตู้
มันเกือบจะเกิดอันตรายเกือบจะเกิดการสูญเสีย
เกือบจะมีความบาดเจ็บของผู้โดยสารเกิดขึ้นถ้ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ
นี่เขาคือเปิดไฟแหละเปิดไฟขอทาง
แต่คุณปาดปาดมาหลายเลนแบบนี้มันไม่ได้
แล้วเป็นทางที่มันทำแบบนี้ไม่ได้

อันนี้เนี่ยแค่เกือบเกิดอุบัติเหตุแต่คลิปต่อไปเกิดอุบัติเหตุเลยคุณผู้ชม

เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของนางสาวมณีรัฐวรรณพูดค่ะ
คือเธอกำลังขับรถไปตามถนนสายอายุทยาวังน้อยจะไปทำงาน
ก็วิ่งอยู่เลนขวาสุดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ทีนี้ตนจนถึงตรงจุดกลับรถหน้าบริษัทไทยเหรียญที่ตำบลบ้านสร้าง
อยู่มีรถตู้คันเมื่อสักครู่นี้นี่แหละค่ะ
พุ่งข้ามถนนมาเฉยเลยนางสาวมณีรัฐก็เลยต้องหักหลบ
นี่แหละค่ะ ก็เลยทำให้รถได้รับความเสียหายนะคะ
เหตุการณ์นี้คนเข้ามาวิภาควิจารณ์เยอะมาก
ว่ารถตู้ขับรถประมาทขับรถแบบนี้ไม่ถูกต้อง
ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เพราะดีที่ยังไม่มีใครบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
และเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุรถตู้อีกแล้ว
รถตู้สาธารณะทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นนทบุรี
วิ่งระหว่างฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตปากเกร็ดพลิกตะแคง
อยู่บนทางยกระดับดอนเมืองโทเวขาเข้าตะแคงอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
นี่คือช่วงสโมสรตำรวจนะคะที่เขตหลักสี่กรุงเทพนี่แหละ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ห้า คน
นายมนูลกรวยสวัสดิ์อายุ สี่สิบสอง ปีคนขับรถตู้ให้การว่า
รถตู้คันนี้ไม่ได้รับผู้โดยสาร
ได้พาครอบครัวไปเที่ยวที่นครราชศรีมา
ขากลับก็ขึ้นโทเวย์พอไปถึงจุดเกิดเหตุ
ยางด้านหลังฝั่งขวาระเบิดขึ้นจนเสียงดังทำให้รถเสียการทรงตัวค่ะ
พลิกตะแคงแล้วก็ถลายไปกับพื้นถนนกว่าสามร้อยเมตร
แต่คนขับบอกว่านี่เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของในหลวงราชการที่
และหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงพ่อคูณทำให้ทุกคนในรถได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ